ความเข้มข้นของการหาเสียงเลือกตั้ง

และพักเพื่อไทยก่อนหน้านั้นเขาประกาศนะ
ได้สอสอไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบที่นั่ง

ถล่มทลายเข้าไปใหญ่เพราะเขาขยับเพิ่มให้มีสอสอสามร้อยสิบที่นั่ง
ความมั่นใจนี้เป็นยังไงติดตามได้จากรายงานนะฮะ
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อย
และเมื่อชิ้นส่วนสำคัญอย่างนายเศรษฐาทวีสินมาเติมช่องที่ยังว่างอยู่

แต่ถึงเวลานี้ดูเหมือนตัวเลขนั้นจะน้อยเกินไปเสียแล้ว
เพราะหลังจากที่ลงพื้นที่ปราศัยอย่างต่อเนื่องในหัวเมืองต่าง
และการตอบรับจากแฟนคลับทำให้มั่นใจว่าตัวเลขจะขยับไปอยู่ที่ สามร้อยสิบ เก้าอี้
จะเป็นไปได้หรืออะไรทำให้มั่นใจขนาดนั้น
นี่อาจเป็นคำถามที่หลายคนตั้งข้อสงสัย เพราะเรามีความมั่นใจมากว่าเราผ่านจุดสองร้อยห้าสิบเสียง
ขึ้นมาแล้วครับ หมุดหมายที่สองเราต้องได้อำนาจจากพี่น้องประชาชน สามร้อยสิบ เสียงขึ้นไปครับพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาอาจจะไม่มั่นใจมากเท่านี้
แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกวันทุกวินาที
รวมถึงการเปิดตัวนายเศรษฐาอย่างถูกจังหวะ
ทำให้พวกเขาเชื่อว่าหมดเวลาของอีกฝ่าย
แต่คู่แข่งสำคัญอย่างพรรคอื่นก็คงจะไม่ปล่อยให้คะแนนเสียงไหลไปที่เพื่อไทยอย่างง่ายดาย
โดยเฉพาะลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากระตุกต่อมความกลัวบอกว่า
หากไม่มีรัฐประหารในวันนั้นวันนี้จะสงบหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้
เรื่องความรุนแรงเกิดขึ้นในทำนองนี้ นะอย่ากลับไปที่เดิมอีกเลยผมเคยพูดไปตั้งนานแล้วว่ามันมันครั้งสุดท้ายแล้วทั้งนั้น มันไม่ควรจะมีอะไรได้อีกแล้วมันอยู่ที่พวกเราอะไรจะช่วยกันได้ยังไง นะถ้าขัดแย้งกันรุนแรงกันผมก็ไม่รู้มันจะแก้ปัญหาด้วยอะไรไม่รู้ไงเพราะผมไม่เกี่ยวแล้ว เลือกตั้งครั้งนี้ชัดเจนแล้วว่ายังเป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมกับกลุ่มเสรีนิยม
ณเวลานี้ยังไม่มีใครบอกได้ว่าผู้ชนะจะเป็นฝ่ายไหน
เพราะการเมืองสามารถเปลี่ยนไปได้ทุกวินาที
ก้าวพลาดตาเดียวแพ้ทั้งกระดานก็มีให้เห็นมาเยอะแล้ว
ข่าวไทยมรัฐทีวีบรายงาน